เรามาตามเรื่องร้อนแรงที่น่าสนใจเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
นำเจ้าหน้าที่บุกไปจับบ่อนอาเจ
ในพื้นที่ตำบลมาพตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
แล้วก็จับนักพนันได้๑๑๘คนเจ้ามือสิบสองคน
และจากนั้นห้าเสือของสพมาพตะพุธโดนเด้งแน่
ผู้การจังหวัดระยองโดนเด้งเข้ากรุเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเผยออกมา
ทำคดีเศรษฐกิจสังคมเข้าข่ายคดีพิเศษ

แต่การจับบ่อนพนันไม่ใช่ภารกิจ
อ้าวนะฮะเจ้ากระทรวงยุติธรรมว่าแบบนี้
ฟังเรื่องนี้จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

ก่อนจะพูดเรื่องนี้ขอ พูดถึงข่าวที่สุพรรณหน่อยครับ
เรามีกฎหมายคุ้มครองพยานมีมานานแล้วนะครับ
คราวนี้จะได้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า
กฎหมายคุ้มครองพยานเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
หมายถึงว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะคุ้มครองพยาน
ดูแลพยานได้มากน้อยแค่ไหน
เวลาเราเห็นหนังฝรั่งเนี่ยการคุ้มครองพยานเขาเนี่ย

เขาไม่ยอมให้พยานสำคัญเนี่ยถูกคุกคามเด็ดขาด
นี่เราก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องที่สุพรรณว่า
คนที่ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเนี่ย
ถ้ามีเรื่องไปคุกคามข่มขู่พยาน
ต้องถูกถอนประกันกลับเข้าไปอยู่ในคุกอย่างเดิม
ฉะนั้น กฎหมายเรื่องคุ้มครองพยานที่ใช้มาแล้วหลายปี
คราวนี้จะได้พิสูจน์กันอีกทีนึงว่า

การคุ้มครองพยาน เข้มแข็งแค่ไหน
ส่วนเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
วันนี้เห็นหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เป็นข่าวเล็กแต่ว่าเห็นแล้วแปลกดี
ที่มาที่ไปของข่าวนี้ที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ก็คือว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ

บุกเข้าจับบ่อนชื่ออาเจ ในพื้นที่มาบตาพุธ
อำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่สิบมิถุนา เอาหลัง
ตำรวจห้าเสือ ของสภ.เมืองระยองถูกเด้ง

โดนหน่วยงานอื่นจับบอลห้าเสือโดนเด้งก่อน
แล้วไม่เฉพาะห้าเสือผู้การด้วย
ซึ่งอยู่ในกองคดีการเงินการธนาคารและการฟอกเงิน
ถูกคำสั่งยุบครับ
สมศักดิ์เทพสุทิน ให้สัมภาษณ์ตามมาวันนี้
เช่นคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ
เกี่ยวกับเรื่องสังคมเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
ที่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ
การจับบอลไม่ใช่ภารกิจหลัก
นี่รัฐมนตรีสมศักดิ์เขาว่า
เรื่องนี้มองได้หลายมุมครับ
ผมจำได้ว่าเมื่อตอนที่จะก่อตั้ง
กรมสอบสวนคดีพิเศษขึ้นมาใหม่
มีคำอธิบายเยอะเลยครับว่า
ทำไมจะต้องมีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในเมื่อมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำหน้าที่ เป็นเจ้าของคดีสอบสวนอยู่แล้ว
ตอนนั้นเราก็ได้ยินคำอธิบายว่าอ๋อ
ที่ต้องมี กรมสอบสวนคดีพิเศษ
เพราะว่าคดีหลายคดีที่เป็นคดีลึกลับซับซ้อน

เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
อะไรเรื่องทรัพยากรเนี่ย
ตำรวจไม่ชำนาญ
ตำรวจมักจะชำนาญเรื่องคดีอาชญากรรมมากกว่า
ควรจะให้มีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่ง
แยกออกมาทำหน้าที่สอบสวน
ก็เลยตั้งเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษ
นี่ที่ได้ยินมาก็เป็นอย่างนี้
แล้วในความเป็นจริง
ใครล่ะครับที่จะตัดสินว่าคดีไหน

คดีไหนควรจะให้ ตำรวจทำตามหน้าที่เขา

คดีที่จะเป็นคดีสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
จะต้องผ่านคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ให้พิจารณาว่าคดีเนี่ยควรจะเป็นคดีพิเศษไหม

ถ้าไม่สมควรเป็นคดีพิเศษ

แต่ว่าในความเป็นจริงตอนหลัง

ซึ่งมันไม่ใช่คดีสำคัญใหญ่โต

เอามาทำ เยอะเยอะแยะไปหมด
แล้วทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งกันในความรู้สึก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เขาจะเปรยเปลยมาตลอดว่า

ทั้งที่ไม่สมควรจะทำ
ผมเนี่ยเป็นวิทยากรบรรยายให้หลักสูตรหลายหลักสูตร

ผมจะได้ยินตำรวจแอบมาบ่นให้ฟังเสมอครับ

มันไม่เห็นจะต้องเป็นรับไว้เป็นคดีพิเศษ

แต่ว่าทำไมต้องไปอยู่ในคดีพิเศษ
อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ ได้ยินกันมาบ่อย
จนกระทั่งระยะหลังก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่า

คนที่มาย้ายมาจากตำรวจ
ตอนหลังก็ไม่ขึ้นหม้อเหมือนเก่าแล้ว

คนที่มาจากฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มา

ทำไมทำไมจับกันเองไม่ได้
อันนี้ก็มีคำตอบ

บ่อนเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์มหาศาล
ของคนที่ทำบ่อน

ฉะนั้นคนที่เคยทำบ่อนแล้วเนี่ย

จะมากน้อยแค่ไหนเขาก็ถือว่าคุ้ม

ก็คนนักเลงที่เขาเล่นการพนัน
ทั้งหลายเขารู้นี่ครับว่าที่ไหนมีบ่อนและตำรวจในพื้นที่ไม่มีบ่อนได้ยังไง
ตำรวจมีบ่อนได้ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเพราะตำรวจได้ผลประโยชน์ ได้รับสวย
แล้วสวยจากบ่อนเนี่ย นอกจากตำรวจท้องที่ตำรวจกองปราบตำรวจไหนๆก็
ก็ได้ประโยชน์จากบ่อนทั้งนั้นน่ะ ตำรวจเด็กและเยาวชนก็เข้าไปตรวจบ่อนได้
ตำรวจจราจรเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยถ้าคุณไปตั้งด่านอยู่หน้าบ่อน
ใครจะกล้าก้าวบ่อนอ้าวตำรวจจราจร เขาก็ส่งตำรวจจราจรหมดส่งหมด ส่งหมด
แล้วพอมาตอนหลัง ฝ่ายปกครอง โดยอำนาจพิเศษฝ่ายปกครองก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้ การที่เรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมา
ก็ต้องดูว่าที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงโดยสภาพความเป็นจริงนะครับ
มันจะได้แยกกันชัด แล้วเดี๋ยวนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็มีตำรวจอะไรนะตำรวจอปท ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจเศรษฐกิจ ที่เกี่ยวข้องอาชญากรรมทางตำรวจเศรษฐกิจ
คดีที่มีอิทธิพลคดีที่มีความรู้สึกว่าตำรวจอาจจะไปไม่ถึง
อีกหน่อยก็จะได้ ก็จะได้ ประโยชน์จากการเปิดบ่อนเหมือนกัน
เพราะว่า บอลเขาดูนี่ครับว่าใครเนี่ยเป็นใครคุกคามกับเขา มาให้โทษเขาได้
เขาก็ไปส่งสวยให้หน่วยงานนั้นเจอกันหมดครับ
ระยะหลังเนี่ยท่านได้ยินข่าวไหมครับ
มีสอสอนักการเมืองบางคน
ออกมาเปิดโปงว่าที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
มีบ่อน แล้วไม่รู้ตำรวจปล่อยไว้ได้ยังไง

ไปพูดในสภาโอ้โหแค่นั้นเท่านั้น
ล่ะครับตำรวจก็วิ่งกันกระเจิงเลย
รีบไปจับบ่อนที่ว่านั้น

เขาก็นินทากันว่านี่เป็นลักษณะตีเมืองขึ้น

ที่ไหนมีบ่อนสอสอทำไปตรวจไปตรวจมา
เดี๋ยวก็มีมีเรื่องทำให้
หยุดพูด อ้าวก็กลายเป็นว่า
นักการเมืองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง
การตีเมืองขึ้นของบ่อน อันนี้ก็
ก็ดูกันเถอะครับว่าจะเป็นยังไง
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะสรุปก็คือว่า
จากนี้ไปต้องมีความปรับให้ชัดเจน
อย่างที่รัฐมนตรีท่านบอก
สุดท้ายวันนี้ผม เมื่อกี้เห็นข่าว
ข่าวเด็กที่ต้องไปผ่าตัดตา
อันนี้ก็เอาภาพมาให้ดูหน่อยครับ
เพราะว่าอาจจะไม่เกิดบ่อยกับเด็ก
แต่ว่านี่เป็นเคสที่น่าสนใจ
เรื่องระหว่างเด็กกับโทรศัพท์
สมัยก่อนเราเป็นห่วงว่าเด็กอยู่กับโทรทัศน์
เดี๋ยวนี้มาใหม่เด็กกับโทรศัพท์
มันเป็นความยุ่งยากมากของผู้ปกครอง

เพราะว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่ทำให้เด็กอยู่นิ่งได้

โทรศัพท์มือถือเด็กดูการ์ตูน เด็กดูเกม
คำถามก็คือว่าความพอดีมันจะอยู่ตรงไหน

จะเป็นอุทาหรณ์ให้พ่อแม่ผู้ปกครองว่า

ถึงแม้ว่าจะเป็นเคสหนึ่งในล้าน
แต่ว่าก็ควรจะต้องระวัง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือ
มันเข้ามามีบทบาทกับเด็กมากครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับหลากหลาย

จ้องอยู่กับมือถืออะไรอย่างนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ ค่ะ